คุณอรุณาของดิฉันจะบอกเลยว่านับนิ้วไปมานะ
อยู่วงการนี้มาประมาณสิบเก้าปีแล้ว
จริงครั้งแรกในการเล่นละครนะครับคุณผู้ชม
คือคุณบีน้ำทิพย์มีผลงานผ่านหูผ่านตาเรามามากมาย
ทั้งเป็นนักร้องทั้งนักแสดงเจ้าบทบาทหลายบทบาทเลยทีเดียวนะคะ
แต่นี่แหละกาดอกจันทร์เอาไว้เลยว่าเพิ่งเคยจูบจริงครั้งแรก
และหนุ่มคนนั้นก็คือฟิล์มธนพัฒน์

พูดไปก็เขินไปคุณเจ้าตัวเขาจะเขินขนาดไหนไปดูจากบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ด้วยความที่มันอินนะคะแล้วเรารู้สึกว่าคนดูก็อินด้วย
เราก็เลยคิดว่าอะไรที่มันสมจริงแล้วมันดูไม่น่าเกลียด
ในการที่จะเลิฟซีนจูบครั้งแรกจริงก็มันก็คงไม่น่าเกลียดอะไร

เราต้องบอกว่าการแสดงครั้งนี้เป็นการทำเพื่อคนดูจริง
ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องอื่นที่เราไม่จูบจริงแล้วเราจะไม่อินอย่างนั้นนะคะ
แต่หมายถึงว่าอะไรที่มันการเล่าเรื่องมากกว่าภาพหรืออะไรก็แล้วแต่
ที่มันเล่าเรื่องแล้วมันสมเหตุสมผลเหมาะแก่การเลิฟซีนที่จะต้องจูบจริง
เขินเขินมากเขินมากเขินน้องมาก ก็บอกบอกค่ะนี่เธอเป็นคนแรกของฉันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับละคร แต่ว่าคือเขาก็เข้าใจเพราะว่ามันคือการแสดง ต้องมีคำว่าสำหรับละครนะครับ

สำหรับพี่บีน้ำทิพย์แล้วก็ฟิล์มธนพัฒน์
หลายคนเนี่ยจิ้นกันแบบหูนอกจอแต่ว่าจิ้นไม่ได้นะคะ
เพราะว่าพี่บีเขามีตัวจริงในหัวใจอยู่แล้ว นะคะ